คุณผู้ชมครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพนักงานการรถไฟนะครับ
ซึ่งเสียชีวิตหลังจากที่เกิดเหตุลอบวางระเบิด
ในพื้นที่รางรถไฟจังหวัดปัตตานี
นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งพื้นที่ที่เกิดผลกระทบ
ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นั้น
รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เดินทางไปมอบเงินเยียวยา
และช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบครับ
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม

เพื่อปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้

ให้กับประชาชนและข้าราชการตำรวจ
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่

การเพิ่มประสิทธิภาพด้านการสอบสวน
และป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์
พร้อมร่วมพบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
รวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบ

หรือวัดคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นายชวลิตคงปานอายุ ห้าสิบสอง ปี
พนักงานรักษารถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย

ขบวนรถไฟที่ หนึ่งเจ็ดหก สุไหงโกลกหาดใหญ่
ในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา

พร้อมผู้บริหารการรถไฟ ทหาร ตำรวจ

ในพื้นที่ร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย